บ่ได้สลบเลยเด้อค่ะ มันยังสามารถที่จะแล่นออกข้างนอกได้
แล้วมันแลนสองขาได้ มันแลนมันบ่แลนสี่ขา หมดแล้วแย่เขาว่า พวกเห็นที่มันเศร้าอยู่ตัวนะ เออเห็นที่มันเศร้านี่ละ นอนอยู่เลย ที่มา
ดูหมีอยู่ทั้งวันเลย โอ้ยตอนนี้มันก็น้อยกว่ากำนันอยู่ วันนี้ นี่ล่ะ
ไม่เขาบอกว่าฟังไว้
เดี๋ยวตัวใหญ่กว่าผม ฟังเลยว่ะ เขาไม่ออกหรอกครับ ไม่ออกไม่ออกแล้วแถวนี้ไม่ออกเจ็บขามาก

อ๋อได้ได้
นี่พยายามแล้ว ออกมานี่

โอ้ย เออเอาจากดอกไง โอ้ยอยากใบน้ำจะขา
จอยกับจอยเนี่ย เบิดแล้ว

ว่างัวที่ขาด
ได้ได้หรอกเอ้ยพอเลย พูดตรงนี้หรอ ชั่วโมงนึงครับ

บายใจอยู่ มามันขึ้นมาเลยดิ กันมาหาหน้าที่นี่ ว่า เดี๋ยวผม เน็กไว้ให้เด้อ เอาเสียค่าดอกหญ้าด้วยครับ มือเลย
ปลูกน้ำเนี่ยไปปลูกน้ำ
ดูเลยดูบ่วงดิ กินเหม็นเลย บวง เชือก บวงมัน
ถ้ามัน
สมบูรณ์อยู่วาย ถ้าเขา
กลมพอดีเลย ระยะ ไม่สาหัสมากอาจจะรีบปล่อย วันนี้น่าถึง
คอยเลียตัวเองอยู่นะ อ้าว

เข้าเข้าเข้าไป
เข้าไปข้างในเลยก็ได้ เออ